คู่รักวัยรุ่นต้าเหนิงค่ะแล้วก็เจเจ

เจเจบอกว่าความสัมพันธ์ตอนนี้เหมือนจะแบบเริ่มห่างกันแล้ว
เพราะว่ามีภารกิจติดงานติดเงินอะไรกันไปด้วยนะคะ

ซึ่งเจเจบอกเองเลยนะว่าตอนนี้ก็ยังไม่เลิกลานะ
และฝ่ายหญิงจะว่ายังไงสถานะเป็นยังไง

หนูคิดว่าคำว่าห่างมันมาจากการที่ทุกคนถามว่าได้เจอกันบ้างไหม

เพราะว่าต่างคนต่างทำงานเลยไม่ค่อยได้เจอกันค่ะ

หนูว่าถ้าพวกหนูเลิกกันจริงก็คงพูดเลยว่าเลิ
เพราะว่าเราชัดเจนมาตั้งแต่แรกว่าเวลาที่เราคบกัน

ก็เลยคิดว่าถ้าเราจะเลิกกันจริงหรือมันมีอะไรจริง

แต่ว่าแบบถึงว่าเคยได้เล่นกันแต่ว่าไม่ค่อยได้เล่น

ช่วงปีใหม่ มีโอกาสไปเที่ยวกันไหม ปี เออ

สรุปนะคะว่าเขาเนี่ยก็ความสัมพันธ์ก็ยังเหมือนเดิมไม่มีอะไร
อาจจะด้วยถึงภารกิจงานนะคะทำให้ไม่ค่อยได้เจอกันบ้าง

ต้าเหนิงแบบแมนถ้าเลิกหนูบอกเลิกพี่